พาคุณผู้ชมมาดูโจรออนไลน์ค่ะ

โดยเฉพาะเรื่องการหลอกขายของ
เอาล่าสุดเนี่ยนะคะเกิดการมิจฉาชีพ
หลอกให้เจ้าของแผงพระทั่วประเทศเลย

แล้วสิ่งที่ได้กลับไปส่งกลับไป

ปลากระป๋องบ้างหมูทอดบ้างอะไรบ้าง
ไม่ใช่พระเลยอะมีเจ้านึงค่ะ
เจ้าของแผงพระที่จังหวัดเพชรบุรีเขาบอก
ไม่ได้ต้องตามให้เจอตัว
และตามไปเจอตัวจริงที่สมุทรปราการค่ะ
โดนอะไรบ้างเอาเป็นว่าผมหลุดเลยละกัน

คนโกงพระนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ

จะได้รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ดูดูดูกันไว้นะครับ

แต่ใครมายุ่งกับกูมายุ่งกับครอบครัวกู

นั่งมึงนั่ง

เออมึงนั่งมึงนั่งมึงจะไปไหนล่ะ

มึงอยู่กับกูมึงนั่ง

โจรในตำนานมึงเนี่ยกูเจอแล้ว

หลุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้นเลย

ความโมโหแหละเพราะว่าเขาถูกโกงไงคะ

ตามหาตัวจนเจอที่สมุทรปราการเนี่ยนะคะ

ไม่ต้องไปไหนนะเองมันโจรในตำนาน
แล้วก็พัวพวกโดนเข้าไปหลายพัวนะคะ
ทำให้เราเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของมิจฉาชีพรายนี้ค่ะ
เจ้าของแผงพระเป็นพระเครื่องชื่อดังในเมืองเพชรบุรีระบุว่า
มิจฉาชีพหลอกขายพระเครื่องในตำนานชื่อว่าพระศิวะเสก
พอคนขอดูภาพเพิ่มเติมเห็นและสนใจโอนเงินไปปุ๊บ
แต่ของที่ได้ในกล่องมันเป็นปลากระป๋องหมูทอด
ใส่ลงไปแทนพระเครื่องเขาบอกมีผู้เสียหายเยอะเลยนะ
คิดมูลค่าน่าจะเป็นล้านค่ะ
ล่าสุดไปหลอกขายพระเครื่องหลวงพ่อแดง
เป็นหลวงพ่อที่ชาวเมืองเพชรเคารพนับถือ
เจ้าของแผงพระเมืองเพชรก็เลยนี่แหละค่ะได้ปลากระป๋องออกตามหาตัว
จนเจอแถวสมุทรปราการค่ะแล้วก็ตบสั่งสอนไปเล็กน้อย
ผมนี่ปลิวว่อนปลิวสวัยเลยแต่ไม่ได้สลวยสวยเก๋เหมือนในโฆษณานะ
แต่เป็นวิกผมหลุดไปเลยนะคะแล้วก็ต้องนำตัวส่งตำรวจ
นะคะเพราะว่ามีผู้เสียหายคนอื่นรออยู่

ใครที่เคยเช่าพระไปแล้วเอ๊ะถูกหลอกลักษณะคล้ายกัน
ไปแจ้งความไว้ในพื้นที่ของคุณผู้ชมได้นะคะ

โจรออนไลน์ก็มาเนอะนะครับ